คุณผู้ชมฮะมาดูมาดูเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงเก็บน้ำมันเครื่อง
หลายแสนลิตรในพื้นที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โหกลัวมากเลย
เพราะว่าโรงเก็บน้ำมันแห่งนี้อยู่ติดกับปั๊มน้ำมันอีก
เดี๋ยวมันจะระเบิดแล้วก็เกิดเหตุใหญ่ขึ้นอีกนะครับ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะ
นี่แหละครับโหมกระหน่ำเลยนะฮะ
เพลิงกำลังลุกไหม้อาคารเก็บน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับ
ของบริษัทปภากรออยจำกัด
ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมขาเข้าเมืองนครปฐมนะครับ
โดยอาคารเก็บน้ำมันเครื่องหลังนี้นะฮะ

เป็นอาคารสามคูหาสูงสี่ชั้นครึ่ง
ด้านหลังถือว่าเป็นคลังเลยคุณ
คลังเก็บสินค้าน้ำมันเครื่องชนิดแกลลอนยี่สิบลิตร
แล้วก็ห้าลิตรจำนวนนับหมื่นแกลลอนนะฮะ
ซึ่งมีน้ำมันบรรจุรวมแล้วหลายแสนลิตรนะครับ

ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลยนะครับ
แล้วก็ยังมีควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรุนแรง
ท้องฟ้าเป็นสีดำไปหมดเลย
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงถึงยี่สิบคัน
ช่วยกันฉีดน้ำแล้วก็น้ำยาเคมีในการดับเพลิงนะครับ
สถานการณ์มันไม่ได้ยุติง่ายนะคุณ

เนื่องจากคลังดังกล่าวก็อย่างที่บอกไป
มีน้ำมันเครื่องรวมแล้วกว่า สามแสนลิตร
ก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ
เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชน

เนื่องจากรั้วของโรงเก็บน้ำมันนี้
ติดกับรั้วของปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่

เราจะเห็นเลยโลโก้ปั๊มอยู่ใกล้กันเลยคุณ
ใช่ฮะ กลัวมันลุกลามนะเออกลัวว่ามันจะระเบิด
ลามไปเกิดระเบิดเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่อีกนะครับ
แต่สุดท้ายนะฮะเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงโกดังแล้วก็ตัว
ซึ่งมันมีไฟปะทุขึ้นมาเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง
ก็ป้องกันไม่ให้มันลุกลามไปยังปั๊มน้ำมันที่อยู่ติดกัน
นะครับ พันตำรวจเอกกัมปนาทณวิชัยผู้กำกับการตำรวจสพโพแก้ว
ก็เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นประเมินว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
อาจจะมีเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนจัดมาผนวกเข้าด้วยในช่วงนี้
ซึ่งรายละเอียดความชัดเจนก็ต้องรอการตรวจพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งนะครับ
ขณะที่ทางเจ้าของอาคารก็คือนายพิพิษอึ้งประพากร
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเป็นจังหวะที่เขาเลิกงานกัน

ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นนะครับ
จากนั้นคลังเก็บสินค้าด้านหลังพอได้ยินเสียงแล้ว
ตัวเจ้าของก็วิ่งไปดูเห็นควันดำลอยออกมาจากช่องหน้าต่างเลยนะครับ
เพลิงมันโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ตอนนี้คาดว่าความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทนะครับ
ขณะที่นางสาวกันนิกาสายรัฐที่เป็นเจ้าของร้านอาหารอีสานที่อยู่ติดกับโกดังคุณ

เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังตั้งร้านอยู่เลย
เปลวไฟแล้วก็ควันมันมาจากโกดังเก็บน้ำมันด้านหลังอาคารแล้ว
รีบวิ่งไปบอกคนที่อาคารแต่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่นะครับ
จากนั้นน้ำมันหล่อลื่นจำนวนมากก็ไหลทะลักมาด้านหน้าถนน
พร้อมกับเปลวเพลิงที่มันโอ้โหลามลุกลามมาด้วยกันนะฮะ
วิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแล้ว
วิ่งอย่างเดียวเลยนะฮะแต่ก็ห่วงร้านนะฮะ
ก็หันไปดูร้านเหมือนกันนะครับซึ่ง เธอเนี่ยลงทุนซื้อของเข้าร้านเนี่ย
กว่าหมื่นบาทสุดท้ายยังไม่ได้ขายเลยสักอย่าง
เพราะมาเกิดเพลิงไหม้นี้ก่อนนะครับล่าสุด
ได้ร่วมกันออกตรวจในพื้นที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบทรัพย์สินที่รับความเสียหาย
ก็พบว่าตัวอาคารของบริษัทและโกดัง
น้ำมันเครื่องจำนวนสามแสนลิตร
มีมูลค่าความเสียหายไปถึง สองร้อย ล้านบาท

แม้ว่าจะมีการดับเพลิงจนเพลิงนั้นสงบแล้ว

มันเกิดมีควันกลุ่นขึ้นมาอีกคุกกลุ่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาคอยฉีดน้ำเลี้ยงไว้ตลอดเวลานะครับ
ขณะเดียวกันทางเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้มาทำความสะอาด

ก็ได้มีการล้างคราบน้ำมันที่ถนน
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ลื้อถอนเสาไฟฟ้าแล้วก็ซ่อมสายไฟฟ้าที่มันเสียหาย
นี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม

เดินทางเข้ามาร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยคุณดูอาคารสิ
แล้วก็ต้องกันพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายนะ
กลัวตัวอาคารมันจะซุดมันจะถล่มลงมานะครับ

แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม ใช่ไหม ยี่สิบสาม ครับใช่
ทางเจ้าหน้าที่โยธาธิการเทศบาลอ้อมใหญ่

ก็จะมีการเข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ถูกอันตรายเลยนะแล้วมาอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันอีก